อีกหนึ่งเรื่องราวกันกรณีสาวพิการคนหนึ่ง
ทีนี้ต่อมาก็ย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
โรงพยาบาลนี้สัญญานะคะว่าจะทำการผ่าตัดให้
แต่กลับไม่ยอมทำตามสัญญา
แถมยังโยนให้อีกโรงพยาบาลรับผิดชอบด้วย
เรื่องนี้นางสาวทัศวรรณสังวานเพชรอายุสามสิบสามปี
เข้ามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางไทยรัฐทีวี
หลังถูกโรงพยาบาลชื่อดังที่จังหวัดระยองไม่ยอมผ่าตัดหลังให้

ตอนนี้เธอต้องนอนรอความหวังอยู่ที่บ้าน
ภายในซอยวัดน้ำข้อเก่าหมู่สามตำบลเชิงเนิน
อำเภอเมืองจังหวัดระยองพร้อมกับสามีพิการขาขาด
และแม่ที่คอยช่วยเหลือ
นางสาวทัศวรรณเล่าให้ฟังว่า
เดิมเธอทำงานเป็นเลขานุการประธานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
ส่วนสามีเคยทำงานกับบริษัทเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง
ต่อมาเส้นเลือดอุดตันที่ขาเฉียบพลันจนต้องตัดขาขวาออกไป
แล้วก็ออกจากงานมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย

จนต้องผ่าตัดหลังที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ศรีราชา
ทีนี้เมื่อรักษาตัวดีแล้วพอเดินได้แล้ว
ก็กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านเกิดในจังหวัดระยอง
แต่จู่ๆเกิดปัญหายืนผิดท่าขึ้นมานะคะก็เลยทำให้เด็กเหล็กดามหลังเนี่ย
หลุดออกไป เมื่อไปโรงพยาบาลชื่อดังในจังหวัดระยอง
ให้ทำการผ่าตัด แพทย์ไม่ยอมผ่าตัดให้และบอกว่า
ถ้าผ่าตัดแล้วก็ไม่รับรองว่าจะเดินได้เหมือนเดิม จึงได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
แต่ก็ถูกปฏิเสธไม่ยอมผ่าตัดให้อีก โดยบอกว่าไม่มีประวัติการรักษาอะไรเลย
มีเพียงเอกสารส่งตัวใบเดียวแนะนำให้ไปรักษากับโรงพยาบาลแรกที่ทำการผ่าตัด
วันหนึ่ง โรงพยาบาลไม่ทำตามสัญญาที่บอกว่าจะผ่าตัดและรักษาให้เดินได้เหมือนปกติ
สอง ในเมื่อรักษาไม่ได้กลับส่งไปอีกโรงพยาบาล
แต่ไม่ส่งประวัติการรักษาใดจนถูกปฏิเสธ
โดยที่เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะได้ผ่าตัดแล้วก็กลับมาเดินได้เหมือนเดิมหรือไม่นะคะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราได้มีการประสานไปยังรอง
ผู้อำนวยการด้านคุณภาพโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหาในจังหวัดระยอง
ได้รับคำตอบนะคะว่าในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้
ขอให้นางสาวทัศวรรณเนี่ยมารับประวัติการรักษาได้เลยเพื่อจะนำไปให้โรงพยาบาลที่ศรีราชา
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแรกที่ทำการรักษาในการช่วยทำการผ่าตัดต่อไปค่ะ